เรามาติดตามเจ้าพายุตัวนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นพายุที่ถาโถม
ขึ้นฝั่งเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ศูนย์กลางนะคือขึ้นฝั่งเวียดนามแล้ว
ปีกพายุหรือว่ากำแพงพายุ

ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ใกล้จุดศูนย์กลางของพายุ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดังนั้นให้คุณผู้ชมดูในส่วนของกราฟิก
ที่เราจะแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดเจนกันหน่อยนะฮะ
ว่าลักษณะแล้วก็ความเร็วลมของเจ้าพายุตัวนี้

ขอดูในส่วนของกราฟิกหน่อยนะฮะ
นี่ฮะพายุโนอึน
ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตอนที่อยู่ในทะเลมันเป็นไต้ฝุ่น

จะเข้าประเทศไทยก็เป็นโซนร้อนเหมือนกัน
อันนี้หมายถึงจุดศูนย์กลางของเขานะครับ
ลักษณะและก็ความเร็วลมของพายุลูกนี้
เราเรียกว่าความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่นะครับแต่อันนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นนะ

ความเร็วระดับของความเร็วลมแต่ละระดับ
มันจะส่งผลให้บ้านเรือนต้นไม้เสียหายขนาดไหน
ใช่นะครับถ้าระดับความเร็วลมสูงกว่านี้อีก
ก็ส่งผลต่อความเสียหายอีกนะครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับระดับความเร็วลมเนี่ย ที่มันเคลื่อนอยู่ตอนนี้
คือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ถ้ามันเร็วกว่านี้มันก็จะเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะฮะ

นี่ถ้าระดับความเร็วลมมันสูงถึงขนาด หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันก็ยิ่งทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย
อาคารบ้านเรือนป้ายโฆษณาสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ใหญ่ถูกพายุพัดนะฮะ ค่ะ
นี่ส่วนเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับ
เมื่อมันขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามมันยังเป็นโซนร้อนอยู่
เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศลาวประเทศไทยก็ยังเป็นโซนร้อนอยู่
หลังจากเข้าสู่ประเทศไทยได้ไม่นานมันจะลดความเร็วลมแล้วก็ลดระดับลงนะครับ
เพราะว่าพายุเวลาขึ้นจากทะเลขึ้นมาบนฝั่งแล้วมันก็จะลดความรุนแรงลง
ทิศทางหลังจากที่เข้าไทยกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะฮะ
มันจะไปไหนต่อครับมันก็จะไปที่เมียนมาร์
จากนั้นมันจะไปที่เมืองทากาของบังคลาเทศ
ย้อนกลับมาดูที่บ้านเราเขาบอกว่าต้องเฝ้าระวังนะฮะ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง
นี่คือทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเขาประเมินเอาไว้คุณผู้ชม
พื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังจากแนวพายุที่มันเคลื่อนผ่าน
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
มันมีทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ จังหวัด เก้าสิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตำบล
แบ่งเป็นอะไรบ้างที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาคอีสานสิบห้าจังหวัด
เตือนเลยฮะสำหรับภาคอีสานนะฮะ
ทั้งกาลสินขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาบุรีรำ
มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองบัวลำพู
อำนาจเจริญอุดรธานีและอุบลราชธานี อันนี้คืออีสานนะ ครับ
อีสานได้รับผลกระทบก่อนนะฮะจากนั้นพายุมันก็เคลื่อนไปทางภาคเหนือของไทย
ภาคเหนืออีกเก้าจังหวัดอาจจะได้รับผลกระทบนะฮะ
น้ำท่วมฉับพันธ์น้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งครับ
ก็ได้แก่ที่เพชรชบูรณ์แพร่นครสวรรค์น่านพยาวพิจิตรพิศนุโลก

แล้วก็ที่สำคัญนะฮะน้ำล้นตลิ่งในหลายแม่น้ำเหมือนกัน
แม่น้ำยมแม่น้ำน่านแม่น้ำป่าศักดิ์แม่น้ำสงครามแม่น้ำห้วยหลวงห้วยโมง
แม่น้ำมูลแม่น้ำชีลำน้ำพุงลำน้ำเซบกลำน้ำเซบายลำน้ำยัง
ต้องเฝ้าระวังนะฮะส่วนนี้คือเรด้า ที่ เป็นเรด้าจับพายุขณะนี้เลยนะ
ณเวลานี้เลย สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่ามันขึ้นฝั่งที่เวียดนามเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นฝั่งที่จังหวัดกวางหนามนะประเทศเวียดนามนะครับ
จากนั้นมันก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ลาว
คาดว่าบ่ายนี้ อีกสองชั่วโมงเนี่ย จะเข้าสู่ลาว ศูนย์กลางของพายุนะฮะ ใช่
ถูกต้องค่ะถ้าเกิดจุดศูนย์กลางของพายุจะเข้าลาวตอนบ่ายโมง
คำถามคือเอ๊ะแล้วจุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะเข้าไทยเมื่อไหร่
การว่าจุดศูนย์กลางของพายุเนี่ยนะจะเข้าไทยเราเนี่ยตอนหกโมงเย็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่สิ่งสำคัญคือคนอาจจะเข้าใจว่าพอมีจุดศูนย์กลางของพายุ
ตรงนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ไม่ใช่นะฮะจริงถ้ารักษณะของพายุเนี่ยนะฮะ
จุดศูนย์กลางของพายุนะฮะจะเป็นส่วนที่ทำให้ฟ้าโปร่ง
ฝนไม่ตกแต่เจ้าปีกพายุจุดศูนย์กลางเรียกว่าตา
แต่ว่าปีกของพายุโดยรอบตาของพายุเนี่ยนะฮะ
หรือว่าบางคนเรียกว่ากำแพงพายุนะครับหรือว่ารัศมีพายุเนี่ย
รัศมีเหล่านี้แหละฮะจะสร้างความเสียหายได้มากกว่า
เพราะมันดูดลมเข้าไปทั้งหมด ครับ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคำที่คุณผู้ชมจะได้ยินเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นปีกพายุวงรอบพายุรัศมีพายุ
กำแพงของพายุทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวัง